แล้วก็เขาเห็นแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นกลุ่มกู้ภัย
เขามาสังสรรค์กันเขามาสังสรรค์กัน
เปิดเปิดเพลงเสียงดังทีเดียวนะครับจากนั้นก็เอาคลิปลงในกลุ่มข่าว
จังหวัดเชียงรายไม่ถึงสิบห้านาที

ไม่
คุณผู้ชมคงจะเห็นแล้วล่ะว่ามีคนเข้ามาต่อยกันเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
ในคลิปนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นสามคนไหมครับนั่งอยู่ในร้านจากนั้นกลุ่มผู้ก่อ
เหตุเดินเข้ามาหลายคนแล้วมีคนคลุมหัวสีแดงด้วยนะฮะ
คนนั้นแหละครับเป็นคนเข้าไปชกจากนั้นก็เกิดการชุลมุนกันขึ้นครับ
ในคลิปก็มีคนพยายามจะช่วยกันห้ามอยู่เหมือนกันนะ
เหตุเกิดกลางดึกวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับที่ร้านราชรส
ร้านนี้เขาเป็นร้านคาแคร์ครับราชรสคาแคร์ในพื้นที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บสองคนก็คือนายกิติพันธ์สุนันตะอายุสามสิบหกปี
คนที่เป็นหุ้นส่วนร้านหูอื้อเลยโหนกแก้มบวมเลย
แล้วก็เจ็บที่ท้ายทอยกับหน้าผากด้วยท่านนี้แหละฮะ
ขณะที่อีกคนนึงชื่อสุทธิโชคภูมิตันท่านนี้ครับ
อายุสามสิบหกปีคนที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยนะฮะ หูซ้ายหูที่ท่านเห็นนั่นแหละนะฮะ
ที่คล้องสายหน้ากากอนามัยอยู่หูข้างนี้ ฉีกเย็บไปสองเข็มอะ

เราอยู่ในกลุ่มสมาชิกของกลุ่มข่าว ข่าวเชียงรายเวอร์ชันสองนะครับ
โพสต์ไปในกลุ่มเหมือนกับว่าเราจะขอความเห็นใจอย่างเงี้ยครับ

เพราะว่าเขามาประจำการตรงนี้เพื่อบริการประชาชน
แต่ว่าถ้าจะดีกว่านี้คือน่าจะเบาเสียงลงหน่อย
เพราะว่าบางทีประชาชนในพื้นที่ต้องการพักผ่อน
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
พี่กิติพันธ์เนี่ยเขาเป็นคนโพสต์ ส่วนพี่สุทธิโชคเนี่ยเขาเป็นแอดมินเพจ
แอดมินเพจกลุ่มข่าวจาวเจียงไฮนิวส์ วี สอง นะฮะ คือในเพจเนี่ยมีการโพสต์ระบุระบุว่า
ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีโดยประมาณ ขอบคุณมูลนิธิสยามรวมใจจุดเชียงแสนด้วยนะครับ
ที่พร้อมให้บริการประชาชนแต่จะดีกว่านี้ถ้าเบาเสียงเพลงลงสักหน่อยนะครับ
บางทีประชาชนในพื้นที่ก็ต้องการพักผ่อน อ่าคุณผู้ชมตีความ การโพสต์นี้ว่าอย่างไร
นายอุดมศักดิ์สมสวัสดิ์อายุสามสิบสองปีเขาเป็นอาสาสมัคร มูลนิธิ สยามรวมใจปู่ อินที่อยู่ใน เหตุการณ์พวกผมมีการ เรียนสังสรรค์กัน
ชี้แจงว่านี่แหละครับพี่เขามาชี้แจงแล้ว เขาบอกว่ากู้ภัยนะจัดตั้งกองผ้าป่าแล้วก็มีงานเลี้ยงสังสรรค์กัน
ซึ่งทุกคนที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ได้ออกปฏิบัติหน้าที่ พี่อุดมศักดิ์ก็ขอโทษกับสังคมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เลยมีเรื่องกันไปก็ห้ามกันไป
อืมก็เลยเกิดชกต่อยกันขึ้น

เมื่อคืนก็ขอโทษพี่เขาละ
ขณะที่หนึ่งในคนที่ต่อยผู้เสียหาย
ชกผู้เสียหายก็คือนายธนากรกาแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปี
ตัวเขาเองยอมรับเขาว่าเขาไม่ใช่กู้ภัยนะ
เลี้ยงสังสรรค์นะครับและที่ก่อเหตุเพราะว่าเขาเมาฮะ ก็อยากขอโทษนะครับเพราะผมก็ไม่ได้เป็นอาสาครับก็ไม่อยากให้ ไม่อยากให้หน่วยงานหรือว่า
อะไรเสียหายครับ ก็ที่ทำไปเมื่อคืนขาดสติจริงๆครับ ต้องขอโทษผ่านสื่อด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆครับ ล่าสุดตำรวจสภ.เชียงแสนแจ้งสองข้อหากับนายธนากรกาแก้วนะครับ
อายุยี่สิบเจ็ดปีแล้วก็นายคมเพชรชัยโชค
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ร่วมกันทำร้ายร่างกายบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืนนะครับ
จริงแล้วปัจจุบันกู้ภัยเป็นกลุ่มบุคคลที่
ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยให้ความเชื่อถือนะฮะ
ก็รักษาเกียรติภูมิของท่านเอาไว้เพราะว่า
คนชื่นชมท่านเวลาท่านออกไปทำจิตอาสาสาธารณประโยชน์นะครับ
อยากให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าเวลาเขาพูดถึงอะ
เขาพูดเขาพูดรวมไงเขาไม่ได้บอกกู้ภัยที่ไหนไง
เขาบอกดูสิเนี่ยไอ้พวกกู้ภัยมันทำที่ผมพูดแบบนี้
เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งที่เป็นสมาชิกของอพรกลาง
ก็ทำงานร่วมกับกู้ภัยเหมือนกันนะฮะ ฝากด้วยครับ
ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งเข่งนะภาพลักษณ์มันก็กระทบกันนะคะ